ภัยหนาวมาเยือนแล้วนะฮะหลายพื้นที่อากาศเย็นนะครับ
แม้ล่าสุดกรุงเทพวันนี้อุณหภูมิจะอุ่นขึ้นมาหน่อย
องศาเมื่อกี้นี้แต่ว่าต่างจังหวัดเนี่ยยี่สิบกว่าองศา

บางคนมีหนาวตายแล้วนะคุณขวัญคุณผู้ชมครับ

ชัยภูมิครับเอาไปดูกันหน่อยครับ
นายชัยยงอายุห้าสิบหกปีครับคุณผู้ชม

คือเมียตกใจเลยเพราะว่านอนอยู่ด้วยกัน

ทำไมตัวแข็งและเย็นเฉียบแบบนี้
รีบแจ้งญาติพี่น้องโทรหนึ่งหกหกเก้าพอมาถึงปั๊บ

ยังไม่รู้สาเหตุในตอนแรกนะครับ

ของผู้ตายก็นั่งร้องไห้เสียใจครับ
บอกว่านายชายงจริงแล้วสุขภาพแข็งแรงนะ

แล้วเมื่อวานก็เพิ่งจะกลับมาจากไถนาตามปกติ

รู้สึกเหมือนจะเป็นไข้ไม่ค่อยสบาย

ตัวของเมียเองก็นอนอยู่ข้าง

ทำไมวันนี้คือแฟนฉันนอนตัวแข็งนิ่งเลย

เลยรีบแจ้งญาติพี่น้องแล้วโทร หนึ่งหกหก

ตอนกลางคืนที่อาจจะเย็นจัด

ช่วงนี้ต้องรักษาสุขภาพให้ดีนะครับทุกคน

มันสะท้านสะเทือนไปถึงช้างด้วยครับ

ปางช้างแม่สาที่แม่ริมเชียงใหม่
ควานช้างเขาช่วยกันทำให้ช้างมันอบอุ่นหน่อย

เอาผ้าห่มผืนใหญ่มาคลุมให้กับแม่บังคำ

นี่ผ้าผืนใหญ่ขนาดนี้ฮะ

แล้วพออากาศเย็นจัดแบบนี้เนี่ย
แม่ช้างเขามีอาการสะอึกออกมา

เลยต้องรีบมาห่มผ้าให้อุ่นขึ้นครับ

มีช้างที่อายุเยอะอีกเจ็ดเชือก

แล้วแต่ละเชือกอายุมากกว่าหกสิบปีทั้งนั้นเลย

พอสุขภาพถดถอยเองมันก็ป่วยง่าย

ให้เขาแข็งแรงให้ได้มากที่สุด

ผิงไฟกันแบบนี้ให้ระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะคะ